มาดูเหตุการณ์ที่ปฐุมธานีหน่อยค่ะเรื่องของเพื่อนบ้านค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่เรื่องของการไม่พอใจจากการที่อยู่ในชีวิตประจำวัน
อันนี้เขาไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไรที่อยู่เนี่ยนะคะ
คนข้างบ้านจุดไฟแล้วโยนเข้ามาในบ้านเฉยเลยค่ะ ถคันที่จอดอยู่เนี่ย เอ้าร
ได้รับความเสียหายคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
จุดไฟแล้วโยนเข้ามา รถเนี่ยเสียหายหลังคาโรงรถก็เสียหายค่ะ
ผู้ชายคนนึงมายืนหน้าบ้านแล้วจุดไฟโยนเข้ามานะคะ คนก่อเหตุเนี่ย
เดินมาที่รถมอเตอร์ไซค์ซึ่งในคลิปตอนที่เห็นเขาเดินเนี่ย
เมื่อกี้จะสังเกตเห็นว่าเดินแบบเหมือนกับไม่ตรงอะเดินเอียงเอียงเป๋ๆนิดนึงนะคะ
เนี่ยค่ะเนี่ยคุณผู้ชมดูลักษณะการเดินเพราะฉะนั้นสามารถระบุได้เลยอะ
คือเทียบได้เลยว่าถ้าเกิดรู้จักเนี่ย มันสามารถเทียบลักษณะการเดินได้เลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปบ้านหลังเกิดเหตุที่หมู่บ้านสุภาวันอำเภอคลองหลวงปทุมธานีค่ะ
ไปพบกับคุณชุมพลอายุหกสิบเก้าปีเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเมื่อคืนวันที่สิบหกสิงหาคมประมาณเที่ยงคืนกว่า
เนี่ยค่ะก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
คนที่โยนเข้ามาเนี่ยดูแล้วเนี่ยก็คือคนที่อยู่ข้างบ้านนี่แหละบ้านติดติดกัน
หลังคาที่จอดรถก็เสียหายด้วย
ส่วนภรรยาก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดบาดเจ็บที่แขน
ไม่รู้จริงค่ะว่าเกิดจากอะไรเพราะเขาไม่เคยมีปัญหากับผู้ชายคนนี้มาก่อนค่ะ
ส่วนเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันนะคะให้ข้อมูลบอกว่า
คนที่ทำเนี่ยเป็นหลานของภรรยาเขาเอง
เมื่อก่อนก็อยู่บ้านหลังนี้แหละไม่ได้ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วเร่ร่อนไปเรื่อย

อาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งไปก่อเหตุลักรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านมา
และล่าสุดก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำลงไปเพราะอะไรค่ะ